เพื่อนบ้านกันมีการท้าทายกัน
คุณผู้ชมทายสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ก็เป็นแบบที่เห็นในคลิปนะฮะเดี๋ยวดูนะครับ
การอะไร มองหน้ามึง มึงมีปัญหาอะไร มานี่

แล้วคุณดูหมาที่มันวิ่งอยู่กลางถนนสิ

จากคลิปจะเห็นว่าผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะส่งของ
ขับมาจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
และตะโกนท้าทายช่างซ่อมรถนะฮะ
ท้าทายแบบนี้ก็ทายได้เลยว่าต้องตีกันแน่
สุดท้ายตีกันวางมวยกันอุตลุดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยตลาดชัชวานวง
ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ทีมข่าวของเราได้เห็นคลิปเหตุการณ์
ก็สอบถามนายสุริยาอยู่บำรุงอายุ ยี่สิบห้า ปี

คนที่ไปต่อยกับคนฝั่งตรงข้ามนี่แหละครับ

เขากำลังทำงานอยู่ในอู่ซ่อม

จู่นายชายนายชายในนามสมมุตินะ
คนขับรถกระบะส่งของมาจอดรถฝั่งตรงข้าม
แล้วก็ตะโกนถามมองหน้าทำไม
มาดิเอาดิท้าทายกันตามในคลิป

จากนั้นก็เลยมีเพื่อนบ้านมาตะโกนห้าม
โดยนายสุริยาหางคิ้วแตก
เย็บไปสิบเข็มคุณเลือดอาบหน้านะฮะ

บอกว่านายชายคนขับรถกระบะส่งของเนี่ย

ชอบหาเรื่องเพื่อนบ้านคนระแวกนี้

ก่อนหน้านี้ก็เคยถอยรถกระบะเข้าบ้าน
วิทย์จะชนเพื่อนบ้านที่เดินผ่านทั้ง

และเคยสาดข้าวสารใส่หน้าบ้านคนอื่นบ้างล่ะ
เอาขยะไปวางขวางหน้าบ้านคนอื่นบ้างล่ะ
แล้วตัวนายชายก็เคยร้องเรียนไปยังเทศบาลนับสิบครั้ง
ให้มาตรวจสอบที่ร้านซ่อมรถของผม
อ้างว่าร้านของผมทำเสียงดัง
แต่ทีนี้ครับผมก็ยืนยันไม่เคยกระทำผิดอะไรเลยนะฮะ
นายสุริยาบอกว่าหากเป็นอยู่แบบนี้คุณ
มันไม่สบายใจคนอยู่ใกล้กันคนเป็นเพื่อนบ้านกัน
อยู่กันแบบนี้อยู่ไม่ได้แล้วถึงขั้นลงไม้ลงมือนะฮะ
เดือนหน้าผมขอย้ายออกจากหมู่บ้านเลย

นี่คุณผู้ชมดูสิแล้วมีคลิปวงจรปิด
ในหมู่บ้านอันนี้เอาข้าวสารไปสาดเขา
เอาข้าวสารใส่พานมาไปสาดเขาเอาข้าวสารเสกหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ

ทีมข่าวก็สอบถามเพื่อนบ้านคนหนึ่งก็บอกว่า
เคยถูกนายชายขับรถพุ่งเข้าใส่เกือบชน
พอถามไปว่าทำไมขับรถแบบนี้ไม่มีคำขอโทษครับ
แถมยังด่ากลับบอกว่าเอ้าก็เดินไม่ดูทางเอง

นี่เพื่อนบ้านอีกคนที่ทีมข่าวไปสอบถามนะครับ
และทีนี้ฮะก็ทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามนายชายเหมือนกัน
คือเราอยากจะฟังความสองด้านสองทาง
นายชายคนขับรถกระบะส่งของเราก็อยากจะพูดคุยด้วย
แต่ทีนี้เขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมให้ข้อมูลนะ
เพียงแค่ว่าไอ้ท่อรถบิ๊กไบท์ของร้านซ่อมรถ
มันเสียงดังมันหนวกหูผม
หลังจากนี้ผมก็จะเดินทางไปแจ้งความที่สพคูคศด้วยเช่นเดียวกัน
ว่าผมเองเนี่ยก็ถูกทำร้ายด้วยนะฮะ
ค่อยเคลียร์กันนะมันจะได้อยู่กันด้วยความสุขนะฮะ